คุณซินดี้คุณไบรอนโอ้น่ารักมากเลยนะ
คุณจะบอกเลยว่าสองคนนี้ถึงจะฝรั่งจ๋าขนาดไหนนะ

บอกเลยว่าพูดไทยเนี่ยชัดเป๊ะจริง
และที่สำคัญนะอยู่ในกฎระเบียบวินัยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังพี่ซินดี้กันนิดนึงแล้วกันค่ะ

นิดหน่อย นิดหน่อย
แต่คือน้องคือแบบไบเลงโก้คือฟังภาษาไทยก็ชัด

ที่บ้านเขาก็มีเรียนภาษาไทยเสริมด้วย
คือตอนนี้เขาอยู่ในวัยที่เราทำอะไรด้วยกัน
มีกิจกรรมแบบเวลาไปเที่ยวก็แบบเริ่มลุยได้
คือเมื่อก่อนจะยังเล็กเกินแต่ตอนนี้แบบ
เราจะออกไปแนวประชนภัย
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ ยังไม่รู้ เป็นโมเดลเหมือนคุณแม่ไหมคะ ไม่ ไม่เอเดนอยากเป็นอะไรครับ ยังไม่ได้รู้ด้วย ไม่อยากเป็น rock star เหรอ อะ Rock star sing a song อนาคตจะเป็นลูกไม้หล่นหล่นไม่ไกลต้นไหมคะ ไม่แน่ใจแล้วแล้วแต่เขา เราก็มีตอนนี้ก็แค่
ปลูกฝังในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็เรื่องการเรียนก็สำคัญ

บอกเลยว่าแหม
บอกเลยว่าหน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่

เพราะว่าอะไรนะคะน้องทั้งสองคนเนี่ยเคยไปออกรายการด้วยนะคะ

วันนี้การสัมภาษณ์นะน่ารักทีเดียวนะคะ
เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นก็เป็นได้นะ

คุณแม่อยู่ในวงการบันเทิง

เป็นมาหมดแล้วพิธีกรนักแสดงนางแบบ
เดี๋ยวรอดูลูกตอนโตแล้วกันว่าจะเป็นเหมือนคุณแม่หรือเปล่านะคะ